ได้เวลาเตรียมแบกเป้กันไปเที่ยวแล้วค่ะคุณ
ไปเที่ยวเหรอ ใช่หน้าหนาวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อว่าหลายคนกำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวสวย
ช่วงนี้ประเทศไทยนะไปท่องเที่ยวได้ทุกภาคเลย

แต่ว่ามีอยู่หนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำเผื่อใครยังไม่รู้ก็คือ

จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมวิวแบบ๑๘๐องศา
พร้อมกับไปชมทุ่งดอกไม้สวยค่ะ
นี่ไปผาเนี่ยเราไปกันหลายทีแล้วนะ
ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
เมืองสองแควร์จังหวัดพิศนุโลก
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
มีสภาพอากาศที่เย็นสบายมาก

คุณทายสิว่าอุณหภูมิตอนนี้ที่เห็นอยู่ในภาพ

จริงต้องใส่หมวกเห็นไหมคะคุณ
ต้องใส่หมวกใส่เสื้อกันหนาวนะ

ก็มีเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวสายชิลเข้ามาชม
มาดูธรรมชาติมาสัมผัสสายลมเย็น
พร้อมดื่มดำบรรยากาศแบบวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบนอุทยานกันมากมาย
แถมช่วงนี้นะคะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก
คือต้องบอกว่านักท่องเที่ยวที่มาเขาจะได้ฟินแบบสองต่อ
ก็คือต่อที่หนึ่งฟินกับวิวธรรมชาติสวย

ฟินไปกับทุ่งดอกบานไม่รู้โรยฝรั่ง
หรือคนไทยเรารู้จักกันในชื่อของดอกกระดาษ

ขึ้นอยู่ที่ภูหินร่องกล้าค่ะคุณค่ะ
และมีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยไทยไทยไทยไทย
คือเวลาขึ้นไปที่สูงไงบนผาเวลาพูดไปเสียงมันจะแอค

หนึ่งเดียวในประเทศไทยไทยไทยไทยไทย
เป็นดอกระดา
ใจแล้วนะ ค่ะใช่ขอบคุณมากค่ะแล้วก็เขาบอกว่าตรงเนี้ย
จะมีจุดชมวิวที่เป็นหน้าผาใช่ไหมคุณ
ตอนนี้เนี่ยนะดอกกระดาษกำลังบานสะพรั่งเลย
สีสันสดใสมากคุณเห็นไหม สวยมากเลย โอ้น้องใบตองสวยมากเลย

เขาบอกว่ามันเป็นจุดยอดฮิตของการไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว
ตรงบริเวณนี้นะคะและนอกจากทุ่งดอกกระดาษดาดาดแล้ว
ที่นี่ก็ยังมีผาสุดโรแมนติกติ๊กติ๊กติ๊ก
สี่ถึงสี่พอพอพอ พอแล้ว
คุณขามันมีเยอะจริงไม่ว่าจะเป็นผาคู่รักผารักยืนยง
ผาสลัดรักและผาไททานิกนิกนิก

เอาเราเล่าให้ฟังเนี่ยไม่เท่ากับคุณผู้ชมไปดูด้วยตาของตัวเองนะ
อยากจะให้ไปดูกันเก็บกระเป๋าไปเลยสิคะรออะไร
อยากจะให้ไปพักผ่อนไปสูดอากาศ
แล้วก็ไปเติมความสดชื่นให้กับร่างกาย
ใครจะไปสามารถไปเที่ยวชมได้ฟรีนะคะ
ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
เข้าได้ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
แล้วก็ไปกันได้ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า

จังหวัดพิศนุโลกโลกโลกโลกโลก ผมชอบแล้ว

เดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนี่